ส่วนที่นครราชศรีมาก็อ่วมพอสมควรนะ
เพราะฝนตกหนักต่อเนื่องและหลายพื้นที่

แล้วก็มีลักษณะของน้ำป่าไหลลงมาด้วยนะฮะ
หมู่บ้านต่างถูกน้ำท่วม
ตอนนี้ต้องมีการอบพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่

คุณดูสิน้ำท่วมถึงไหนแล้วฮะถึงเกือบคอ
ใช่ค่ะแล้วสีน้ำเป็นสีแบบขุ่นส้มน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้
นะครับนี่เจ้าหน้าที่ต้องพยายามไปช่วยอบพยพชาวบ้านนะฮะ
นี่เป็นเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนะครับ
นำเรือท้องแบนเข้าช่วยเหลืออพยพชาวบ้านที่อยู่ในบ้านให้ออกมา
ซึ่งส่วนใหญ่นะมีทั้งผู้สูงอายุและมีทั้งเด็กนะครับ
เลี้ยงก็ต้องเอาออกมาด้วยนะฮะ
เมื่อวานนี้คือเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมที่ชุมชนนะฮะ
ที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ฝนตกมาตั้งแต่เช้ายันประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่งนะฮะ
จากนั้นมีน้ำป่าไหลหลากจากไร่มันสัมปะหลังในพื้นที่สูง
ลักเข้าท่วมหมู่บ้านด่านเกวียนวิเลส
ตำบลด่านเกวียนอำเภอโชคชัยนะครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นชุมชนเครื่องปั้นดินเผาที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัด
น้ำท่วมบ้านเรือนห้าสิบหลังนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าน้ำมาเร็วแล้วก็แรงมาก
หลังจากฝนตกหนักเพียงแค่สองชั่วโมง
น้ำก็ไหลทะลักเข้าท่วมบ้านจนไม่สามารถออกไปไหนได้

ถือว่าครั้งนี้เป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบสิบปี
ที่หมู่บ้านด่านเกวียนวิเลสเคยเจอมานะครับ
กระทั่งฝนมาหยุดตกจริงก็คือสักประมาณหกโมงเย็นนะครับ

ก่อนที่ระดับน้ำที่ท่วมชุมชนจะค่อยลดระดับลงเรื่อย
สำรวจตรวจสอบในเช้าวันนี้ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นของจังหวัดนครราชศรีมา

ถนนสาย สามศูนย์สี่ บริเวณหน้าโรงเรียนสุรธรรมพิทักษ์ตำบลปรุใหญ่
คุณดูสิน้ำมันไหลมันท่วมมาแบบนี้
น้ำท่วมสูงประมาณสามสิบเซนติเมตรแล้วก็ไหลเชี่ยว
รถยนต์สัญจรด้วยความลำบากนะครับ
ก็ต้องระมัดระวังการจราจรติดขัดยาวกว่าสองกิโล

ระดับตรงนี้ก็สูงเกือบสี่สิบเซนติเมตรนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครราชศรีมา
ต้องเร่งทำการเปิดฝาท่อระบายน้ำ
เร่งระบายน้ำออกตลอดเวลานะครับ
ล่าสุดในเส้นทางตรงนี้นะที่เห็นท่วมกันเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
เช้าวันนี้สถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกติ
ในทุกพื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมาแล้วนะครับ

ช่วงนี้นะฮะมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผลลงมาปกคลุมบ้านเรา
แล้วก็บ้านเรามีทั้งมรสุมสองลูกที่ปกคลุมอยู่
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ

ทำให้มันมีกำลังแรงขึ้นเรื่อยดังนั้น
มีคำเตือนจากกรมอุตุฉบับที่เจ็ด
ประกาศออกมาเมื่อเช้านี้นะฮะสิบเจ็ดพฤษภาคม
ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยตอนบน
เหนืออีสานกลางตะวันออกโดนหมดเลย

ยังคงต้องระมัดระวังมีผลถึงพรุ่งนี้มารืนนี้นะฮะ